เอาใจคนที่รักสุขภาพเป็นเมนูเกี่ยวกับผัก
ร้านที่จะพาไปนี่นะคะถือว่า
เป็นแหนมเนืองที่อยู่คู่กับจังหวัดสกลนครมาอย่างช้านาน
เพราะฉะนั้นไปตลอดกินกันดีกว่าค่ะ
ตลอดกินวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มพุง
และเพลินตากับแหนมเนืองรสเด็ดระดับตำนาน

ร้านอาหารเวียดนามสูตรต้นตำรับอาหารพื้นเมือง

เป็นร้านดังที่อยู่คู่กับชาวจังหวัดสกลนคร

มาแบ่งความอร่อยให้กับชาวกรุงเทพบ้างค่ะ
การันตีความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่น

นอกจากอาหารที่ละลานตาแล้ว
เจ้าของร้านก็หล่อและลายใจด้วยล่ะค่ะ

ขอเชิญพี่ชนะ พี่นิวนาว พี่ใบตอง
เข้ามาทานแหนมเนืองอร่อยๆได้เลยครับ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นเจ้าของตำแหน่ง

เพราะว่ามันเป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กครับ
ผมเนี่ยเห็นพ่อแม่ขายมาตั้งแต่ยุคอยู่ในตลาด

จนตอนนี้เป็นร้านใหญ่ที่อยู่สกลนคร

ผมเนี่ยอยากให้วิลลี่แหนมเนืองเนี่ยมันติดอันดับประเทศจังเลย
อยากให้เวลาทุกคนกินแหนมเนืองเนี่ย

ในการเปิดสาขาแรกที่กรุงเทพครับผม
แล้วเมนูเด็ดที่อยากจะแนะนำให้เราทาน

ก็เมนูพิเศษของผมเลยก็คือแหนมเนืองครับ
แหนมเนืองของผมเนี่ยทำมาจากหมูล้วนๆเลย
และอันที่สองคือน้ำจิ้มแหนมเนืองของผม
ใช้วัตถุดิบอย่างดีในการทำครับผม
เมนูที่สองก็จะเป็นกุ้งพันอ้อยครับ

ขนมเบื้องยวนหรือว่าพิซซ่าเวียดนามนั่นเองฮะ

หรือว่าไม่อยากทานของอ้วนๆก็สลัดเวียดนามครับผมตัวนี้
ส่วนตัวนี้เลยครับ แนะนำสำหรับคุณผู้หญิงฮะ
เมนูนี้เรียกว่าพันผักข้างบนจะเป็นไข่
จะมีสันคอหมู มีหมูยอ
แล้วก็เป็นผักข้างล่างห่อด้วยต้นหอมนะฮะ
สำหรับใครที่กำลังออกกำลังกายแล้วอยากกินอาหารคลีนลดน้ำหนัก

นมหมูตัวนี้ไม่ใช่นมหมูธรรมดา
แต่ว่าเป็นนมหมูที่เป็นนมหมูของสาวๆซิงๆ

Oh no!
เคล็ดลับมัดใจลูกค้าก็คือ
วัตถุดิบในร้านที่เขาคัดสรรมาอย่างดี
แม้แต่ผักเคียงที่ร้านเขาก็ล้างแล้วล้างอีกถึงสี่น้ำด้วยกันล่ะค่ะ
ดูได้จากลูกค้าในร้านค่ะที่นั่งกันแน่นเอี๊ยดทุกโต๊ะ
ใครที่ชอบทานอาหารเวียดนามโดยเฉพาะแหนมเนือง

ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณท็อป
กรุงเทพเราตั้งอยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบหก นะครับ

มีที่จอดรถอยู่ข้างหลังร้านนะครับผม
หรือถ้าลูกค้าคนไหนอยู่ที่จังหวัดสกลนครเนี่ย
ก็เชิญได้นะครับ อยู่ที่อาคารวัดแจ้งแสงอรุณครับ
วรรคตามด้วย Delivery นะฮะครับผม
หรือไม่ก็สั่งทาง ไลน์ แมน เอ่อ GrabFood Foodpanda อะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับผม
เจ้าของนอกจากจะหน้าตาดีแล้วเนี่ยนะคะก็ยังส่งแหนมเนืองหน้าตาดีใจดีนะคะ

โอ้โหนอกจากจะหน้าตาดีแล้วจิตใจยังดีอีกด้วย
แน่นอนสิคะคุณของอร่อยของดีแบบนี้ต้องแบ่งปันได้ใจเย็นลูก
จัดซิบอกคุณผู้ชมหน่อยรสชาติมันเป็นยังไงคะ
นี่ใครจะไปอดใจไหวเขาบอกว่ากินแหนมเนืองของคุณวิลลี่เผลอจะหน้าตาดีเหมือนเจ้าของร้าน

เดี๋ยวนะมันจะมีแบบความอร่อยอยู่หลายส่วนไม่ว่าจะเป็นผักที่สดใหม่ที่เขาบอกใช่ไหม
ฉันคงไม่ต้องสาธิตวิธีการกินนะเพราะว่าคุณผู้ชมน่าจะกินเป็นทุกคน
แต่สาธิตวิธีการเอาเข้าปากว่าจะท่าไหนดีดีกว่า

เริ่มเทิมเลยนะเอาลองดูลองดูใหญ่
ได้ไหมได้ไหม คุณผู้ชมเอาใจช่วยน้องใบตองด้วย สอง สามงับ เก่งมาก เดี๋ยวสิ รสชาติเป็นไงบ้างอะ บอกได้นะ

ก็เขากินไปรู้ก็น่าจะรู้ไงว่ารสชาติมันอร่อยไหม

ร่อยไหมถามจริงอร่อยไหม?
เอาพยักหน้าพยักหน้า ดูเอาสิ กินขนาด
คุณยิ้มให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหม โอ๊ยเนาะ

แต่ว่าเขาก็ย้ายมาที่กรุงเทพมหานครด้วย

เบอร์โทรก็มีคุณผู้ชมติดต่อเข้าไปได้เลย